คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของวัวกันหน่อยค่ะ
วัวตัวนี้ชื่อว่าเพชรพันล้าน
แต่ราคาตอนนี้เขาโอ้โหเกือบสองล้าน

มูลค่าตัวของเขาเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนบาท
คือเขาลักษณะตัวเขาดีไปหมดเลยนะคะ

เป็นเพศผู้นะคะพันฮินดูบราซิล
อายุสองขวบแล้วค่ะรูปร่างหน้าตาดี
หูใหญ่หูยาวสีหางเขาเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ

คุณต้องใช้คำนี้สีทองเม็ดมะขาม
ซื้อขายกันหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ

ต้องเอาเงินใส่พานมาเลยนะ

แล้วก็มีศักดิ์ขีพยานเต็มไปหมดเลยค่ะ
นายสมปองนิยมทองอายุหกสิบปี

ไปเจอเจ้าเพชรพันล้านที่นครราชศรีมาค่ะ
ตอนนั้นอายุประมาณเจ็ดเดือน
เห็นแล้วรู้เลยรูปร่างหน้าตาดี
ซื้อมาเลยค่ะเพราะว่ามันเข้าตำราทุกอย่าง
เลี้ยงดูผ่านไปประมาณหนึ่งปีเสียใหม่

เป็นเจ้าของช้างเป็นเจ้าของฟาร์มรวยเพชรชัยฟาร์มค่ะ
มาเจอเข้าถูกตาต้องใจเจ้าเพชรพันล้านค่ะ
ตกลงซื้อขายซื้อกันหนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของเดิมคุณสมปองบอกว่า

ซื้อมาเจ็ดแสนขายได้หนึ่งล้านแปดแสนในเวลาหนึ่งปี
กำไรหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
ภายในหนึ่งปีวัวตัวเดียว
โอ้โหนี่แหละค่ะเป็นวัวลักษณะดีพันดีค่ะ

พอได้รางวัลแล้วราคาเขาก็จะขึ้นไปอีก
เพราะว่าเขาจะกลายเป็นพ่อพันธุ์
ที่เอาไว้รีดน้ำเชื้อขายได้ทั่วประเทศ

เสียใหม่คงคิดว่าลงทุนล้านแปดคงได้กลับมาอีกเยอะทีเดียว

ผู้ใช่ไหมคะต้องบอกว่าหล่อสิ